คุณผู้ชมจะพาไปดูหนุ่มคนนี้หน่อย
เขาแบบเก็บรวบรวมความน่ารักของเหล่าน้องหมา
เวลาที่เขาไปเจอขณะที่กำลังทำงานอยู่

ใครเคยเจอแบบนี้ส่งมาบอกกันด้วยนะคะ

ติดตามกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
คุณผู้ชมเรื่องนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าคุณอานนท์จุนลินลานะคะ

เขาโพสต์เรื่องนี้ลงไปในเพจรักหมาจังโซไซตี้
พร้อมกับรูปภาพแบบนี้แล้วก็ข้อความประกอบด้วยบอกว่า
มีพัสดุมาส่งครับ

รวมสมัยทำงานส่งพัสดุตามบ้าน
ทุกครั้งที่ไปส่งก็จะเจอบรรดาเด็ก
มาคอยต้อนรับก่อนเสมอเลย

มีคนเข้ามากดไลค์กดแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
งานนี้เจ้าของบ้านที่เลี้ยงน้องหมาเนี่ยถูกใจนะ

เจ้าของบ้านที่เลี้ยงน้องหมาเนี่ยจะเจอประสบการณ์แบบนี้
ประสบการณ์คล้ายแบบนี้เยอะมาก เออ
ที่บ้านคุณเคยมีหมาไหม

แล้วคุณเคยเจอตอนรับพัสดุไหม
เจอเหมือนกันมันก็จะมาต้อนรับหน้าบ้านอย่างนี้แหละ
นี่แหละมันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะคุณ
บางบางคนดูภาพนี้แล้วก็แบบ
เฮ้ยไล่ดูซิว่ามันจะมีภาพของตัวเองอะ
อยู่ในอัลบั้มที่คุณบี้เขาโพสต์ลงไปหรือเปล่า

น้องหมาเวลาได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์
เสียงคนอะไรอย่างนี้ก็จะต้องวิ่งพุ่งมาก่อนแล้ว
บางบ้านพุ่งมาเหมือนเหมือนว่าประตูจะกันได้
ประตูกันหมาไม่ได้
ก็มีหรือว่าเนี่ยมุดไปมุดมาหัวติด

แล้วก็แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเหมือนกันนะคะ
จากที่สุนัขมักจะเป็นศัตรูกับรถมอเตอร์ไซค์

แล้วมันเคยมีข่าวนะที่บอกว่า

แต่คนรับเซ็นชื่อน้องหมา

คนรับพัสดุเป็นชื่อเดียวกับหมา
โอ้โห
รู้ยังไงเออ น่า รักมาก ใครมีประสบการณ์แบบนี้เอามาแชร์บอกต่อกันได้นะคะ ก็คิดได้เนาะ โอ๊ย สับสนจริงๆเลยอะ